ข่าวนี้กันเลยเมื่อวานอยากจะถามว่าเป็นยังไงกันบ้าง
สำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้

แต่หลายคนปาดน้ำตา ไม่อยากจะพูดถึง

แต่ว่าคนในวงการบันเทิงของเราอย่างพี่มนต์สิท

ใช่แล้วค่ะคือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามสองเลขช่องเราไง
ใบนะคะที่ถูกเนี่ยไม่ใช่แค่ใบเดียวนะคะ
รับทรัพย์ไปเกือบสองหมื่นบาท
แถมยังเฉียดรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกด้วยนะคะ
ก็คือนางซื้อหนึ่งสี่หกแต่ว่าเลขหน้าเนี่ยออกหนึ่งหกสี่เออชวดไปนิดเดียวเองนะ
ดวงเห็งจริงเลยนะคะสำหรับพี่มนต์สิท

เพราะพี่มนต์สิทธิ์ให้เลขเอาไว้นะคะ
และอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่เฮงไม่แพ้กันก็คือเก่งทัชยะ
เขาโพสต์ภาพเลขที่บ้านเนี่ยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ
พร้อมข้อความว่าเตือนแล้วนะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าตัวนะคะ
เจ้าตัวก็บอกว่าพอหอมปากหอมคอ
แต่ว่าอัปเดตล่าสุดนี่รางวัลที่ห้าถูกไปอีกสองใบเด้อคุณผู้ชมค่ะ

ใช่อยากจะเป็นคนดวงเฮงแบบสองหนุ่มต้องไปมูเตรูทางด้านไหนบ้างก็ไม่รู้สินะ
แต่ที่แน่เก่งทัชยะเนี่ยเขาเพิ่งจะทำการทำพิธีเปิดดวงรับทรัพย์กันไป
ที่พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยตามไปดูพิธีกรรมถึงบ้านเลย
ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่แล้วกันนะคะของแบบนี้นะคุณผู้ชม
ก็ใช้วิจารณญาณนะคะแต่เตือนแล้วนะให้ติดตามบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ถูกต้องเพราะว่าเราจะอัปเดตเลขสวยของบรรดาดาราให้ได้ติดตามก่อนใคร อะจ้ะค่ะ